คุณผู้ชมอีกหนึ่งที่นะครับที่จังหวัดตรัง
โอ้ชาวบ้านช็อกจริงแทบช็อกเลยครับ

มาจับอสรพิษแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะสมาคมกู้ชีพร่วมใจย่านตาขาวลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านจับงูจงอางตัวใหญ่
เขาบอกว่าตัวใหญ่มากนะครับมันเลื้อยบุกเข้าไปในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่แปดตำบล
นาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
คือเรื่องของเรื่องพอมาถึงงูมันไปซ่อนอยู่ตรงนี้เพราะมันตกใจกับทางเจ้าของบ้าน
ก็ไปกันคนละทิศคนละทางครับ ไปถามเจ้าหน้าที่เลยครับเป็นหัวหน้าเลยนะที่มาเนี่ยก็คือพี่หนึ่ง อ่า
นายวุฒิชัยพรเพิ่มสุขเป็นหัวหน้าทีมจับอสรพิษของที่นี่ครับ
บอกว่าโอ๊ย เดี๋ยวจัดให้แหมไปซ่อนอยู่ตรงนี้ยังไงก็หลบซ่อนไม่พ้นหรอก
พอไปถึงพี่แกใช้มือเปล่านี่แหละไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ
ไปดึงมันออกมาออกมาออกมาด้วยความชำนาญนะ
ถ้าไม่ชำนาญไม่เก่งจริงทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะนี่สุดท้ายดึงกันออกมาอย่างนี้ครับ
โอ้โหก็พบว่างูตัวนี้มีความยาวถึงสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร
เมตรกว่าคิดดูแล้วกัน
น้ำหนักประมาณสักยี่สิบกิโลแหมกำลังกำลังโอเคเลยนะยี่สิบเนี่ย
ไปถามเจ้าของบ้านคุณผู้ชมนางอำภัยช่วยชูบอกโอ้โหในช่วงเวลาเกิดเหตุ
บอกเลยว่ามันน่าตกใจจริงเธอน่ะกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วได้ยินเสียงผิดปกติก็เลยก้มลงไปดูคุณนึกภาพตามนะ
กำลังเย็บผ้าอยู่ สายตาเราต้องจดจ่ออยู่ที่เข็มกับผ้าเรา
แต่มันมีอะไรผิดปกติพอก้มลงไปดูโอ้โหเท่านั้นแหละเจอกับเจ้างูตัวนี้เข้าอะครับ
มันจะมาช่วยถีบจักรหรือเปล่า โอ้โห อย่าเลยที่ไหน ที่ไหนมันจะมาช่วยถีบจักร
เกี้ยวเอาแล้วงูมันร้องขออะไรมันร้องขอน้ำหน่อย
ขอน้ำ โอ้ยจริงๆเนี่ยพี่กู้ภัยเขาต้องมาลดน้ำให้ใจเย็นๆนะนะนะ นักมวยหรืองูเนี่ย
ใจเย็นนะพ่องู เฮ้ยคุณดูมันเชื่องเลยอะ
โอ้โหเอาเขาทำเนี่ยนะด้วยความชำนิชำนาญ
นะน้องหนูผมต้องบอกอีกแล้วไม่ใช่ไปเจองูเอ้าหยิบขวดน้ำไปแล้วก็ไปลด
งูนะไม่ใช่ต้นไม่ใช่ต้นไม้ เออมันเข้าแล้วคุณดูดิ
พอได้กินน้ำอย่างเย็นฉ่ำใจก็ลงถังทันที
โอ้โหไปอย่างเชื่องเลยนะคะ
อย่างที่น้องใบตองบอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นงูจงอางหรือว่างูเห่า
แล้วเขาจะให้มันเลื้อยเข้าไปเองเขาจะไม่ใช้วิธีการบังคับมันลงไป
ใช่ ค่ะก็เป็นความแตกต่างในการจับงูดูแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ